กลับมาอยู่กับข่าวเย็นไทยรัฐนะคะ
พาคุณผู้ชมไปติดตามความคืบหน้าของการจัดกิจกรรม
เพื่อระดมทุนให้กับทางโรงพยาบาลนครพนม
แล้วก็โรงพยาบาลแขวงคำม่วนที่สปลาว
ตอนนี้คุณโตโน่นะคะกับนายอารมณ์เวียงด้านประธานชมรมนกเป็ดน้ำจังหวัดนครพนม
ไปที่ริมน้ำโขงนะคะเพื่อร่วมกันเก็บขยะท่ามกลางประชาชน
ที่มาให้กำลังใจอย่างล้นหลามนะคะ
ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้นะคะ คุณนิชาก็จะร่วมรำบวงสรวง
องค์พญาศรีสัตนคราชเพื่อความเป็นสิริมงคล
ก่อนที่โตโน่จะเริ่มกิจกรรมว่ายน้ำข้ามโขงด้วยนะคะ
โตโน่เนี่ยบอกว่าตอนนี้มีความพร้อมทั้งร่างกายทั้งจิตใจ
แม้ว่าจะมีกระแสดราม่าแต่โตโน่บอกว่าเป็นเรื่องธรรมดา
หมายสำคัญที่สุดคือการทำกิจกรรมให้สำเร็จ
เพื่อช่วยแพทย์พยาบาลที่ต้องทำงานเหนื่อยกว่าตนอีกเยอะค่ะ
แล้วก็โตโน่ก็ตระเวนไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ

รวมทั้งพบปะหัวหน้าส่วนราชการ
เพื่อประสานความพร้อมในการจัดสถานที่
จากประสบการณ์ของตนเองสภาพน้ำตอนนี้ถือว่าไม่อันตราย
ส่วนเรื่องสภาพอากาศแม้ว่าจะเริ่มหนาว
แต่น้ำนั้นมีความอุ่นจึงไม่ต้องห่วงเรื่องการเป็นตะคริวนะคะ
ก็เตรียมกลับมาวิ่งระดมทุนซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์
ให้กับโรงพยาบาลเบตงจังหวัดยะลาด้วยค่ะ
ก็จะมีขึ้นระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ
งานนี้จะจัดขึ้นที่สนามกีฬากลางเทศบาลเบตงค่ะ
ใครที่สนใจสามารถสมัครร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ
มี เวิลด์ไวด์เว็บ ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะคะ